เอาล่ะเดี๋ยวพาไปดูแบบบึ้มรุ่นใหญ่กันบ้างนะคะ
สำหรับเซ็กซี่สตาร์รุ่นแบบตัวแม่ของวงการเลยละกัน

ถ้าเกิดจำกันได้นะคะตอนนั้นเนี่ยหุ่นเธอแบบเสียสบึมฮึ่มมาก
ผ่านไปสี่สิบสี่ปีแล้วอายุของเธอตอนนี้
บอกได้คำเดียวว่าน้องยังต้องหลีกทางอยู่นะจ๊ะ
เดี๋ยวพาไปดูอะ นี่คือภาพแบบ คุณคนอายุสี่สิบสี่อะ
คือตอนนี้ฉันดูอยู่ฉันไม่มีอะไรจะพูดว่าฉันตะลึง
เราอายุเท่าไหร่ เออห่างกันเกือบยี่สิบปีคุณคุณพระคุณเจ้าช่วย นี่อายุสี่สิบสี่จริงเหรอคุณ
นี่ฟังไม่ผิดจริงสี่สิบสี่จริงนะคะ
นี่คือสวดทรงองค์เอวเป๊ะเวอร์ของเธอนะคะ
ใครได้เห็นก็เป็นต้องตาค้างตะลึงงึงงันกันไปเลยล่ะ
แต่ว่าอย่าเพิ่งไปโฟกัสที่ความเซ็กซี่ของเธออย่างเดียว
บอกแบบนี้ละกันเพราะว่ากว่าที่เธอจะได้หุ่นแซ่บเป๊ะ
แล้วก็คงกระพันแบบนี้นะต้องหมั่นดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง
ที่เธอบอกไว้ในไอจีไฟท้ายรถ

ดูแลรักษาสุขภาพออกกำลังกายเป็นประจำ
คุณสามารถหยุดเวลาได้แต่ไม่หยุดสวย

โฟกัสค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันอยากรู้ ว่าใน ฟิตเนสเนี่ย โฟกัสถูกจุดมาก
ตอนที่เห็นคุณลูกตาลไปออกกำลังกายขนาดนี้
หนุ่มเขาแบบโอ้โหไม่น้ำลายไหลกันหรือยังไง
เออจริงต้องเรียกว่าแม่ก็คือแม่เนาะจริงนะ
แล้วก็เพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจกับใครหลายคน

มันก็ต้องใช้ความพยายามนะคะแล้วก็ให้ดูตัวอย่าง
ทุ่มเทเวลากับการออกกำลังกายของเธอ
เดี๋ยวเราเอาคลิปวิดีโอการออกกำลังกายของเธอมาให้ดู
เผื่อเราจะได้กลับไปทำตามกันบ้างอะไรมันจะได้ใหญ่ขึ้นบ้าง
ถ้ายากก็ทำตามไม่ไหวอยู่นะ ดูจ้ะ
เวลาออกกำลังกายเนี่ยต้องโฟกัสด้วย

ต้องโฟกัสให้ถูกจุดนะคนดูอะนะเวลาออกกำลังกาย คุณผู้ชมคะ YouTube
ยังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป